อีกหนึ่งเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ

เหตุการณ์ที่พาดหัวอยู่ด้านหลังเนี่ยนะคะ

แล้วบ้านหรือว่าบ้านพักที่ปลูกอาศัยอยู่แถวนั้นเนี่ยนะ

ชาวบ้านเขาหนีตายกันจ้าละวันเลย

เดี๋ยวไปดูจังหวะตอนที่เกิดเหตุกันหน่อยนะคะ
ครับ
ตัวยังออกมาก่อนว่าเฮ้ยโอ้ยคิมคิมมาเร็วเร็วคิม ว่างว่างออกมาเร็วเร็วเฮ้ยโอ้ยทำหมด ออกมาออกมา โอ้ย ออกมาพญาเมิน
ห้องอีพ่อ เฮ้ยห้องอีพ่อมี
ยังบ่นั่น เสื้อผ้า
พี่เบนพาพ่อดิ
ไปแล้ว
ออกแล้ว
เอาเอาเอากล้อง ถ่ายมาอยู่ โอ้ยพญามอดออกมา
พ่อใหญ่มืดออกมา เออ นี่มองนี่นี่

นะครับแล้วก็โอ้โหพยายามที่จะไปหยิบฉวยสิ่งของที่พอจะเอาออกมาได้
คุณคือก็เป็นห่วงทรัพย์สินแต่ชีวิตสำคัญที่สุด
ใช่ค่ะก็นี่ไงตะโกนบอกพ่อยาย

ก่อนคุณผู้ชมเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ดินมันสไลด์ลงเบาะดิน
ตรงนั้นมีบ่อดินขนาดใหญ่อยู่
แล้วตอนแรกชาวบ้านที่เขาอยู่ที่นั่นเนี่ยเขาบอกว่าได้ยินเสียงเป็นเหมือนกับปูนลั่นอะเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยหลังจากนั้นค่ะที่พักที่ปลูกอยู่ติดติดติดกันหลายๆหลังเนี่ยนะมันค่อยๆซุดถล่มลงมา นี่ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย ครับ
ยายามที่จะหนีตายเอาชีวิตรอด ซึ่งจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะอยู่ในชุมชนแม่บุญล้อมหรือว่าซอยศรีสัมพันธ์อยู่ที่บางพลีสมุทรปราการค่ะ อย่างที่บอกว่าตรงนั้นน่ะเขามีที่พักที่ปลูกติดติดกันอยู่ประมาณ สามสิบ กว่าห้อง ใช่
เนื้อที่ตรงนั้นก็ใหญ่นะคะยี่สิบกว่าไร่
ชาวบ้านเขาต้องหนีตายกันจ้าละวันเลยค่ะ
แล้วใกล้กับที่พักมันเป็นบ่อดิน
ตรงนั้นเขามีผู้ประกอบการเขาขุดแบบขุดบ่อดินเอาไปขาย
แล้วบ่อดินมันขนาดใหญ่กว่าสี่ร้อยไร่ลึกเป็นร้อยเมตรเลยนะ
ใช่ฮะแล้วก็บ้านปลูกอยู่ตรงขอบบ่อดินนะคุณนะ
ดังนั้นพอโอ้โหดินมันซุดดินมันสไลด์เนี่ย
บ้านมันก็ซุดบ้านมันก็สไลด์ตามไปด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของการปลูกที่พักเนี่ยจริง

ถ้าเกิดว่าลึกร้อยเมตรจะต้องมีการเว้นระยะร้อยเมตร
แต่อันนี้เหมือนกับจะเว้นไม่ถึงประมาณห้าสิบเมตรอะค่ะ
แล้วเดี๋ยวต้องไปดูนะเรื่องสาเหตุที่มันถล่มลงไปแบบนี้

ทีนี้นายอำเภอบางพลีนายสมศักดิ์แก้วเสนาเนี่ย
ก็ไปบัญชาการช่วยเหลือผู้ที่ประสบเหตุ
มีการจัดที่พักชั่วคราวให้แล้วก็เร่งกันพื้นที่เลย
ห้ามให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปเพราะเราไม่รู้ไง
ว่าหลังจากนี้ดินมันจะซุดมันจะถล่มลงมาอีกหรือเปล่า
พื้นที่ใหญ่โตตรงนี้ต้องกันไว้เป็นพื้นที่อันตรายแล้วนะคุณฮะ
ใช่ค่ะเออแล้วก็ทีมข่าวของเราเนี่ย
ไปสำรวจเมื่อเช้านี้เลย ลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูนะคะ ใช่ฮะ ครับ นี่
เราจะได้เห็นสภาพในช่วงที่มีแสงบ้างนะ
ว่าบ่อดินตรงนี้มันใหญ่โตขนาดไหนคุณนี่
ใหญ่จริงๆพื้นที่สี่ร้อยไร่เนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วสภาพที่เห็นเนี่ยนะบ้านเนี่ยเหลือแบบ
มันไม่เรียกว่าบ้านแล้วค่ะเป็นซากประหลักหักพัง

แล้วบางหลังนะถูกดินสไลด์ทับไปหมดแล้วอะค่ะ

ใช่นี่คุณภาพมุมสูงแบบนี้นี่เห็นชัดเลยนะคะ
คนที่เขาได้รับความเดือดร้อนจากบ้านที่พังลงมาเสียหายไม่มีที่อยู่อาศัยค่ะ
สิ่งที่ทำได้เมื่อเช้าน่ะมายืนมองซากประหลักหักพัง

เห็นไหมบ้านแต่ละหลังคือปลูกตรงขอบบ่อดินเลย

พอมันซุดลงไปอย่างนี้มันน่ากลัวนะฮะ
เราไปคุยกับคนที่เขาปลูกบ้านอยู่ตรงนั้น
คุยกับคุณพงพันธ์มามาก
เขาบอกว่าโอ๊ยผมเป็นเจ้าของที่ดินแปลงที่ให้เช่า
แล้วที่ดินที่บ้านของคนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยนะเอาจริงผมปลูก
เปิดให้เช่าที่ที่ปลูกที่พักอาศัยเนี่ย
มาเป็นหลายสิบปีแล้วแล้วก่อนจะมีเหตุการณ์แบบนี้
ถามว่ามันมีสัญญาณอะไรมาก่อนไหมมีอะไรเตือนมาก่อนไหม
คุณพงพันธ์บอกว่าจริงตั้งแต่วันจันทร์แล้วแหละ
ช่วงประมาณสี่โมงเย็นมันมีเหตุการณ์เหมือนกับน้ำน่ะ
คือแถวนั้นนะคุณผู้ชมต้องอธิบายก่อนมีเป็นบ่อดิน
แล้วใกล้กันเนี่ยมีคลองมันเกิดเหตุการณ์คือน้ำน่ะ
ค่อยเขาเรียกว่าอะไรค่อยลดระดับลง ครับ
แล้วมันแห้งจากคลองไหลไปเข้าบ่อดินขนาดใหญ่ที่อยู่ติดกันแบบนี้
ในคลองมันไหลลงบ่อดินนะ ใช่ค่ะ
และน้ำในคลองที่ไหลลงบ่อดินมันน่าจะกัดซ้อตรงบ่อดินนี้ออก
ทีนี้ก็เลยคุยกันกับผู้รับเหมากันตั้งแต่วันจันทร์แล้วว่าเราจะทำยังไงดี
เขาก็มีการรับปากว่าจะหยุดตักดินขายชั่วคราว
นี่ฮะน้ำเนี่ยฮะคุณผู้ชมนี่คือคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ได้เมื่อวันจันทร์นะ
ช่วงเย็นค่ะ เออนี่เป็นคลิปใหม่ที่ถูกเปิดเผยออกมานะฮะ
ว่าน้ำในคลองเนี่ยมันทะลักออกมาทีนี้ก็ต้องเอาเนี่ย รถแบ็คโฮเนี่ย
ตักไปตักดินเอามากั้นน้ำตรงในคลองนี้
ไม่ให้ไหลเข้าบ่อดินอีกนะครับ เออแต่ว่าชาวบ้านเขาบอกด้วยนะ
ว่าการเอารถแบ็คโฮลมาตักดินมันเหมือนกับว่าเอามา ตักดิน ขายหรือเปล่า นี่แหละ บ่อดิน
มันเลยส่งผลกระทบไงว่าถ้าเกิดว่าเราบอกให้คุณหยุดแล้ว
คุณไม่หยุดคุณยังตักดินขายต่อเนี่ยมันก็จะกลายมาเป็นความเสียหาย
แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงจริงค่ะทีนี้บ้านคนที่เขาปลูกอยู่แถวนั้นเนี่ย
บอกว่าเริ่มมีเสียงเป็นเสียงปูนลั่นมาแบบนี้นะคะ
แล้วมันก็กลายมาเป็นเหตุบ้านซุดลงมาค่ะ ใช่นะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมฮะก็กว่า สิบสี่ ชั่วโมงแล้วหลัง
หลังจากเกิดเหตุระทึกนี้นะฮะจนมีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย
แล้วก็ชาวบ้านต้องหนีตายออกมาดังนั้นคุณผู้ชม
เรามีทีมข่าวของเราที่ไปเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่บ่อดินแห่งนี้
นี่คุณสิริวัณรักษัตริย์เดี๋ยวจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบนะฮะ

เช้านี้เนี่ยเรามาสำรวจสภาพความเสียหายของบ้านเรือนประชาชน
ที่เกิดเหตุดินซุดไปเมื่อคืนนี้นะคะ
เท่าที่ดูในข้างหลังนี่ก็คือคร่าวที่มีการแจ้งความเสียหายไปนะคะ

เช้านี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็ได้ลงพื้นที่มาสำรวจค่ะ
ซึ่งสภาพความเสียหายของบ้านชาวบ้านหลังจากที่เมื่อคืนได้เกิดดินซุด

หลังคาเรือนนะคะเช้านี้เนี่ยเจ้าหน้าที่
กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ทั้งเจ้าหน้าที่ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
รวมถึงกรมโยธาธิการและผังเมือง
ได้เข้ามาสำรวจตรวจสอบสภาพของบ่อดินที่บริษัทเอกชน
ได้นำขุดหน้าดินไปขายค่ะซึ่งเนื้อที่ของบ่อดินนี้นะคะ
ก็มีการสอบถามก็คือมีพื้นที่กว่าสี่ร้อยไร่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ของทางกรมโยธาธิการและผังเมืองก็บอกกับดิฉันว่า
จากการสำรวจพบว่าบ่อดินนี้มีความลึกมากค่ะ
ซึ่งตามระเบียบของผังเมืองหากจะขุด
หรือทำบ่อดินจะต้องทิ้งช่วงระยะห่างจากชุมชนหรือแนวฝังไม่น้อยกว่าสองเท่าของความลึกค่ะ
ซึ่งสภาพของบ่อดินที่มาสำรวจในวันนี้นะคะลึกเกินกว่าที่จะใช้สายวัดวัดได้นะคะ
จะต้องใช้เครื่องมือมาสำรวจค่ะขณะที่ชาวบ้านที่อยู่ในระแวกนี้นะคะ
ดิฉันก็ได้ไปสอบถามนะคะโดยเฉพาะบ้านของคุณลุงบุญมากนะคะ
ซึ่งก็อยู่ใกล้กับแนวของบ่อดินมากที่สุดนะคะ
คุณลุงก็บอกว่าจริงแล้วมีสัญญาณเตือนมาตั้งแต่ วันจันทร์นะคะ
มีดินเริ่มซุดแผ่นดินแยกออกค่ะ
ก็คุณลุงก็เริ่มที่จะเก็บข้าวของออกนะคะแล้วก็เมื่อวันอังคารก็ไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
จนมาถึงเมื่อวานนี้ค่ะเริ่มมีแผ่นดินแยกออกนะคะ
ชาวบ้านหลายคนเนี่ยก็เริ่มที่จะขนของออกแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้
ก็ไม่คิดว่าแผ่นบ้านเนี่ยจะซุดไปทั้งหมดเมื่อคืนสองทุ่ม
ทุกอย่างก็ได้ซุดลงไปหายกับตานะคุณลุงบอกว่ามันเกิดขึ้นเร็วมาก

แล้วพอสิบแปด สามสิบหรือสิบเก้า
มันก็เริ่มบ้านก็เริ่มเอียง

ซุดตัวลงเนี่ยเราก็มาบอก ลูกบ้านบริเวณใกล้เคียง

เพราะว่าดินมันสไลด์แล้ว

ขนของออกเหมือนกัน ชาวบ้านที่อยู่ก็ขนมาช่วยกันขนของออก ค่ะ อืม
ผลออกเราคิดว่ามันจะไม่ลามใหญ่โต มันไม่หยุด
มันก็ไปเรื่อยลงไปเรื่อยเรื่อยถึงสามทุ่มหรือสี่ทุ่ม

คุณอารยาคุณสืบสกุลค่ะอย่างที่คุณลุงบุญมากได้บอกกับทางผู้สื่อข่าวไว้นะคะ
ว่าจริงแล้วเนี่ยดินตรงนี้เนี่ยมันใกล้กับจุดที่มีการขุดดินมากนะคะ
ลักษณะก็คือมีการอุ้มน้ำเป็นระยะเวลานานนะคะ
ซึ่งบ่อดินนี้เนี่ยทำการขุดทำธุรกิจในการขายดินมานานกว่าสามสิบปีเลยค่ะ
สภาพดินอย่างที่ที่ทางเราได้สำรวจดูนะคะ
ก็ดินก็จะเป็นลักษณะดินแบบนี้ค่ะ
ก็จะร่วนนะคะถ้าเกิดว่ามีการอุ้มน้ำนาน
ดินก็จะแตกกระจายแบบนี้ค่ะ
สามารถที่จะเก็บหรือว่ารองรับกับน้ำหนักบ้านเรือนของประชาชน
ที่อาศัยอยู่ในระแวกนี้นะคะ
กว่าหลังคาเรือนเกือบสามสิบหลังคาเรือนค่ะ
วันนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรประการนะคะ
ก็จะเข้ามาสำรวจความเสียหายแล้วก็จะออกระเบียบนะคะ
ให้ทางบริษัทที่รับผิดชอบทำธุรกิจขุดดินนี้นะคะ
มารับผิดชอบบ้านความเสียหายทั้งหมดค่ะ

หากท้ายที่สุดแล้วนะคะมันก็คงอยู่ที่นี่ไม่ได้
ก็คงจะให้ทางบริษัทที่ทำธุรกิจขุดดินเนี่ย
รับซื้อที่ดินไปแล้วก็ก็จะย้ายไปอยู่ที่อื่นค่ะ
ความเสียหายทั้งหมดก็มีเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ยังคงเกาะติด

คุณสิริวัลฮะถ้ามีเจ้าหน้าที่จากโยธาธิการและผังเมือง
หรือว่าทางอำเภอทางจังหวัดเข้าไปตรวจสอบและได้ผลอย่างไร
จะต้องปิดพื้นที่นี้เป็นพื้นที่อันตรายและห้ามขุดดินอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวคุณสิริวัลคงรายงานให้ทราบอีกนะครับ
เมื่อกี้นี้ได้สัมภาษณ์ไปส่วนหนึ่งแล้วนะฮะ
แต่ทีนี้ฮะอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หก

ก็เข้ามาสำรวจตรวจสอบเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าต้องดูแลทั้งลูกบ้านด้วยดูแลทั้งพื้นที่ด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวฟังทางอดีตผู้ใหญ่บ้านหน่อยนะครับ
ว่าเล่าถึงที่มาของบ่อดินนี้ว่ายังไงนะฮะ
อันนี้เพิ่งถมได้สองปีใช่ไหมคะ

คือก่อนหน้านี้มันมันเคยเกิดแบบดินสไลด์อะไรแบบ

เพิ่งเป็นปีแรก เพิ่งเป็นปีแรก ปี

แต่รอบนี้ที่มันชุดอย่างนี้พี่คิดว่า
มันคิดว่าผมคิดว่ามันน่าจะคล้ายว่าดินอุ้มน้ำเยอะไง
แล้วมันช้ำแล้วมันอยู่ใกล้คอ

ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราอยู่แบบนี้ไปตลอดมันก็จะมันก็จะเสี่ยงไหมคะพี่ถ้าอย่างเงี้ยมันจะ
ก็ ก็เสี่ยงนะถ้าคนอยู่ตรงนี้มันก็เสี่ยง
ครับผมก็เพิ่งมายังไม่เจอเจ้าของเลย
แต่ถ้าคิดว่าถ้ามีบ่อที่ขุดดินไปขายแบบนี้ดินมันก็อาจจะสไลด์ไปไหมคะในอนาคต

แถวนี้มันเป็นดินชุ่มน้ำอยู่แล้ว
ไม่น่าจะสไลด์ครับ อ่า
นี่นะครับก็อย่างที่ทั้งอดีตผู้ใหญ่บ้านบอกนะ
แล้วก็ชาวบ้านบอกนะครับเรื่องของบ่อดินแห่งนี้นะฮะ
ตอนนี้ก็ยังปิดกั้นพื้นที่นะครับถือว่าเป็นพื้นที่อันตรายอยู่นะครับ
แล้วก็ทางนายอำเภอบางพลีซึ่งเมื่อวานเนี่ย
ตั้งแต่ตลอดทั้งคืนนะคุณนะที่มาบัญชาเหตุการณ์
ก็อบพยพประชาชนที่พักอาศัยอยู่ตรงนี้
ทั้งในส่วนบ้านที่มันถล่มพังเสียหายไปแล้วแล้วก็บ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้ๆตรงนี้
ที่อาจจะได้รับอันตรายออกจากพื้นที่ตรงนี้แล้ว
เพื่อไปที่พักพิงชั่วคราวก็คือที่สาราวัดตำรุนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทางด้านพันตำรวจเอกวิโรธตัดโสนะคะ